แล้วข่าวนี้โอ้ โหคุณผู้ชมน่ารัก ค่ะ
ตอบกันมาเพียบเลยบางคนบอกว่า

บางคนบอกว่าไปอยู่ในที่สาธารณะแล้วจะใส่
บางคนบอกว่ายังใส่เป็นปกติ
มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งอยู่อเมริกาบอกว่าที่อเมริกาเขาไม่ใส่กันแล้วนะทำไมคนไทยกลัวจัง

ครับ ลักษณะของการใช้ชีวิตนะฮะของแต่ละประเทศวิธีคิดต่างกัน นะครับแสดงความเห็นเข้ามาได้ อืม
แต่จะให้ดูเรื่องนี้ก่อน

ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ด่าลั่น บี ที เอส แบบนี้เลย
ครับคุณผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ครับนะฮะ เจ้าหน้าที่นะครับ
แต่คุณไม่สวมอะหมายความว่าไง
นี่อะนี่ถ่ายสิ

เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นดราม่าร้อนทีเดียว
ดูเนื้อข่าวก่อนเดี๋ยวเราคุยกันตอนท้าย
พยายามรูดซิปเสื้อแล้วเปิดเสื้อให้ดู
พยายามให้เห็นตราข้างในดูเหมือนเป็นตราโล่
ให้ชายชาวต่างชาติเห็นแล้วตำหนิเรื่องไม่สวมหน้ากากอนามัยอย่างดุเดือด
บอกคุณไม่รักษากฎแบบนี้คุณเอาเชื้อโรคมาแพร่ประเทศผม
คลิปนี้จบลงด้วยคุณลุงคนนี้เดินไปหารอปภเพื่อจะให้
มาเชิญชายชาวต่างชาติออกจากรถไฟฟ้าไป
ซึ่งคนโพสต์ไม่ได้บอกว่าตกลงแล้วชาวต่างชาติถูกเชิญตัวออกไปหรือไม่
หรือมีเหตุการณ์อะไรต่อจากนั้น คุณผู้ชมคลิปนี้เผยแพร่ออกไปปั๊บกลาย
ซึ่งชาวเน็ตตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าขณะนี้โรคโควิดลดสถานะเป็นโรคติดต่อ
นี่ไงเขียนแค่ว่าขอความร่วมมือ ใช่ ขอความร่วมมืออย่างที่ดอมบอก
ซึ่งคุณลุงคนนี้น่าจะไม่ทราบหรือไม่เข้าใจก็เลยไปบังคับชาวต่างชาติ
แต่มีชาวเน็ตบางส่วนมาแสดงความเห็นบอกว่าแม้กระทรวงสาธารณสุข
จะผ่อนคลายมาตรการสวมหน้ากากอนามัยแต่ในพื้นที่ปิดและมีคนหนาแน่นอย่างรถไฟฟ้า
ยังจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดโควิด

เพื่อความปลอดภัยจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว

ถ้าตั้งต้นกันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพัน

คุณจะโดนปรับ สองพัน บาท สองพัน ครับ
บาทแล้วการลดระดับของโควิด
มันลดเรื่อยมาจนกระทั่งเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวัง
ฉะนั้นหลังจากหนึ่งตุลาคมไปต้นมา
ใครใครใส่ใส่
ใครไม่ใคร่ที่จะไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่

แต่ถ้าผิดผิดอะไรอะ
อาจจะผิดเรื่องมารยาท แต่อีก แต่มารยาทคนเราไม่เท่ากัน ค่ะ อ่า เออ
และความรู้สึกป้องกันโลกไม่เท่ากัน
อย่างผมนี่ผมยังทำตัวทุกอย่างเหมือนเดิม

เราจะไปด่าเขาเรานี่แหละจะโดนทัวร์ลง
เพราะว่าเขาไม่ผิดแล้วไงเขาไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้
แต่นั่นคือที่อยากให้ใส่คือขอความร่วมมือ
เพราะวันก่อนน้ำแข็งก็เพิ่งขึ้นก็ยังประกาศขอความร่วมมือให้ใส่หน้ากากอนามัย
ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันหรือยังครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร
เขาเปิดให้ฉีดเข็มกระตุ้นอยู่นะ
ท่านต้องไปให้ถึงอย่างน้อยสี่เข็ม

เพราะอัตราการฉีดของกลุ่มเสี่ยงต่ำมาก
แล้วตอนนี้ยอดการเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
มันกลับมาอีกแล้วนะ
รวมถึงยอดผู้ติดเชื้อด้วยเดี๋ยวรอดูพี่เบิร์ต
หลังจากปีใหม่นี้ เห็นบอกว่าช่วงเนี่ยแบบมกรากุมภานี่แหละ

ยังไงก็ตามช่วงระหว่างนี้ดูแลตัวเองให้ดี
พยายามนะไอ้สิ่งที่เคยบอกว่าอะไรนะ
คือกาดอย่าตกมันอาจจะต้องเอากลับมาใช้อีกหรือเปล่า